ถ้าพูดถึงซีฟู้ดจะพาไปทานอีกที่หนึ่ง
ไม่ค่ะผิดแล้วเพราะว่าซีฟู้ดร้านนี้อยู่ที่เชียงราย

ขึ้นเหนือก็มีเมนูซีฟู้ดอร่อยนะเจ้า เจ้า
หลายคนคงคิดแหละว่าจะพาไปเที่ยวทะเลที่ไหน
ไม่ค่ะดิฉันพาไปที่เหนือสุดแดนสยาม
อย่างเชียงรายก็มีอาหารทะเลสดเหมือนยกทะเลมาไว้บนดอยเช่นกัน
ไปครัวแล้วก็ปรุงตามแม่ครัวเขาไปเลย
บอกเลยนะคะว่าที่นี่เขาคัดสรรไม่ว่าจะเป็นกุ้งตัวโตเนื้อแน่น

เป็นเอามาปรุงอาหารเอามาผัดกับข้าวหอมมะลิ
กลายเป็นเมนูจานเด็ดจานนี้ที่เรียกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของร้าน
นั่นคือโคตรปูผัดข้าว
ข้าวผัดเจ้าสมุทร เอาบอกเลยว่าสองเมนูนี้เป็น signature ที่มาแล้วอย่าพลาดคุณดูปลาหมึกชิ้นเท่าบ้าน โอ้ โอ้โฮ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปลาหมึกชิ้นเท่าบ้าน นะ ชิ้น ใหญ่มากนี่แล้วกุ้ง อุ้ยเนื้อแน่น ๆอุ้ย คุณคะ อุ๊ยอุ๊ย โอ้น่ากินอะ หมึกผัดไข่เค็ม คุณทำไมทำร้ายจิตใจ
ยังไม่ทานข้าวเช้าอย่างนี้ เอาอยากให้ไปลองกินดู อยากจะบอกว่าที่นี่เขามีดีจริงๆแล้ว
ก็มีมากกว่า สามสิบ เมนู ส่วนราคานั้นสบายๆ เริ่มต้น หกสิบเก้า บาทเท่านั้น กินไปเลยค่ะเต็มปากเต็มคำ เฮ้ย ยังไง อุ้ยหนู

ส่งตรงมาจากกลุ่มประมงพื้นบ้านจังหวัดตราดเลยนะ

ขึ้นจากทะเลช่วงเย็นตอนเช้าถึงเชียงรายแล้วจ้า

สนใจไปชิมก็ไปร้านนี้ร้านผัดผัดเชียงรายนะคะ

หรือไม่ทันก็เอามือถือมาถ่ายรูปแชะ
เอาไว้เลยค่ะแล้วก็มีโอกาสไปเที่ยวเชียงราย
แวะไปชิมอาหารทะเลกันเลย